นะขอให้รวยขอให้รวย
ษฐีป้ายแดง สวัสดีครั

กับรายการ เศรษฐีป้ายแด ง เศรษฐี ป้ายแด ง

เพราะอันนี้ต้องบอกว่าส่วนตัวนิดนึง อืม

หนูมาเต็มแล้วนะ ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง ชุดอย่างเงี้ย

เฮงหอยทอดชาวเล

เฮียชอบหอยแบบไหน

ขอโทษนะ ไปไปหลบไป ไปไปไปไปไป อุ้ย อุ้ย

ไม่เมฆอะไรล่ะตัวเอง

น้องเค้กทายาทรุ่นที่สองของร้าน

ถ้าเฮียหนูพูดอะไรอะพี่อย่าไปอ่อนไหวตามนะหนูเตือนแค่นี้
ทำไงดีเป็นคนอ่อนไหวด้วยเป็นคนอ่อนไหวด้วย
เอออ่าเป็นไงล่ะ เฮีย

ก็บอกทุกแบบสดสดแล้วก็แป้งอย่าหนาเพราะว่ามันจะอ้วนแล้วก็แป้งบางๆ มีไหมครับ

พูดกับหนูอีกอย่างพูดกับพี่เค้กอีกอย่างได้ไงอะ
หอยทอดร้านนี้เขาเรื่องชื่อมีดีทั้งแม่ค้าน่ารัก
และเมนูหอยทอดสูตรเด็ดแป้งบางกรอบกรุบกรุบเลยล่ะครับ
แถมไม่อมน้ำมันสูตรต้นตำรับเกือบสามสิบปี
ของแม่รุ่งเฮงหอยทอดชาวเลนั่นเองล่ะครับ
สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

อันนี้คุณแม่รุ่งเรียกว่ารุ่นหนึ่งใช่ไหมฮะ
แต่ตอนแรกหนูเดินเข้ามาเนี่ยหนูนึกว่ามีแค่หอยทอดอย่างเดียวนะแม่

หอยทอดอันดับ สองแล้วก็ผัดไทยกุ้งสดอันดับสามรู้อะ

ลัวหลัวไม่เอกอ๋อ ไม่เอกใช่

กติจะรู้จักแค่อส่วนใช่ไหมคะ ใช่ ไม่หนูรู้จักอส่วน อ๋อ

หอยทอดโอเคออลัวคือ

หอยทอดลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะไม่ว่า
หลากหลายด้วยเมนู เยอะ ใช่แล้ว นอกจากลูกค้าที่ไม่ทานหอยนะคะสามารถ เลือกเป็นซีฟู้ดอย่างอื่นได้ ครับ
อย่าง เช่น ครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งสดทอดกรอบปลากระพงทอดกรอบ
เนื้อปูทอดกรอบ แบบลูกค้าบางคนอยากกินหอยทอด
แต่กลัวคอเลสเตอรอลสูง เปลี่ยนเป็นปลากระพง

แต่เขาบอกว่าร้านนี้ขายดีมากๆ
ช่วงพีคสุดๆเลยใช้หอยวันละกิโลแม่

คนขับสามารถส่งจากชลบุรีได้ทุกวัน

เขาเหมือนพิธีกรคล่องแคล่วมากเลยอะ

เฮียเฮียพูดอย่างเงี้ยเฮียจะเอาหนูออกใช่ไหม เฮียคิดดูถ้าเฮีย ถ้า หนูไม่ต้องพูดนะคะ ถ้าหนูออกจากที่นี่แล้วหนูว่างงานอยู่ พอดีเลยค่ะ
จะไปไหน นึกว่าบอกมีงาน
อ่อนนุชค่ะ อยู่ระหว่างซอย สามสิบสอง
ค่ะใกล้ซาขนายก็แวะไปชิมกันได้อร่อยแน่นอน

กระทะใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากๆ อยากรู้เลยอย่างแรกเลยนะ
กระทะนั้นอะประมาณกี่กิโลคะอันนั้น

ถามคุณแม่เลยคุณแม่บอกว่าใช้เหล็กหล่อ
มาตั้งแต่จากภูเก็ตเนาะตั้งแต่เค้กเกิดเลย
จากภูเก็ตแปล ว่าเดิมเนี่ยร้านไม่ได้อยู่ที่นี่ ใช่

กระทะนี่คือต้องสั่งทำเลยนะคะ ไม่ได้มีขายทั่วไป

มันเป็นเหล็กหล่อพ่อสมัยก่อนภาคใต้อะภูเก็ตอะ

ใช่แม่แม่เคยใช้กระทะแบบธรรมดาปกติทั่วไปซื้อมา

มันทอดได้ปริมาณน้อยแล้วก็ทอดแล้วแป้งไม่กรอบอะค่ะ

เราต้องไปดูแล้วว่าวิธีการรีดน้ำมันออกเป็นยังไง

ทีเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้หอยทอดชาวเล
ขายดีจนเป็นเศรษฐีก็คือ
การรีดน้ำมันที่จะทำให้แป้งไม่อมน้ำมันนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งคุณเค้กจะพามาดูให้เห็นกันจะๆไปเลย
ว่ามีวิธียังไงกันบ้าง ร้านเฮงหอยทอดชาวเลของ
เรานะคะมีความใส่ใจมากที่จะรีดน้ำมันออกให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยากกินหอยทอด ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ เรารีดน้ำมันออกให้เยอะสุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ระหว่างเราทำหอยทอดนะคะ เราจะลงแป้งลงหอยแล้วเราจะเอาน้ำออกเยอะที่สุดแป้ง
ได้มีความบางกรอบนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าหอยทอดเราแทบจะไม่มีน้ำมันเลย เพราะเราใช้เทคนิคการรีดน้ำมัน ด้วยการเอาตะหลิวขูดน้ำมันออกจากหอยทอดนะคะ เราจะมีการพลิกซ้ายพลิกขวาเพื่อเอาน้ำมัน

ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องความมันเลยค่ะ โอ้โห สุดยอด ร้านอื่นอ้วนจ้ะ ร้านนี้ไม่อ้วนนะจ๊ะเป็นไงโอ้ โห
ถึง ขั้นที่ว่ามีลูกค้ามากิน สั่งแป้งทอดมันเกิดยังไงขึ้นครับ ใช่ค่ะค่ะ ใช่เยอ เฮ้ย
มากลูกค้าหลายคนสั่งหอยทอดกินแล้วใช่ไหมคะ
สั่งแป้งทอดกรอบเปล่าๆก็มี เพราะว่าแป้งของเราคือแบบมีค่อนข้างมีรสชาติเนาะ อ่า

เออคิดดู ชงเองเลย
ถึงขั้นสั่งแป้งเปล่ามากินแบบนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ
แต่กว่าจะมาลงตัวสูตรสร้างชื่อและขายดีขนาดนี้
แม่รุ่งก็พัฒนาสูตรมาอยู่หลายครั้งนะครับเนี่ย
ที่สำคัญกว่าจะมาเป็นแม่ค้าหอยทอดได้ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
รู้มานะครับว่าแต่ก่อนนั้นครับ
เห็นบอกคุณแม่ทำธุรกิจอสังหาที่เชียงใหม่

แล้วช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะค่ะค่ะ ประมาณว่าไม่ไม่ประสบผลสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลย มีญาติอยู่ที่ภูเก็ตพอดีเลยแล้วคุณแม่ก็ท้องน้องเค้ก

ใช่ใกล้แหล่งวัตถุดิบที่ว่าเออมันหอยอะไรน่าจะสดกว่า
เชียงใหม่กระหน่าเชียงใหม่ยังอร่อยเลยเลยประมาณเนี่ยค่ะ
เท่าไหร่ครับจำได้ไหม สามหมื่นเจ็ด เมื่อปีสองห้าสามเจ็ดค่ะ ก็ประมาณก็เท่าอายุน้องแล้วยี่สิบแปดปีที่แล้ว ค่ะค่ะ แม่คะแล้วแม่เอาสูตรหอยทอดมาจากไหนคะ
ลองผิดลองถูกไปค่ะแม่ ชอบทานใช่ไหมคะ เรา อืม ค่ะ

ขึ้นครับถึงถึงถึงย้ายจากภูเก็ตมาที่กรุงเทพครับ
ตอนนั้นเป็นช่วงสึนามิอะค่ะ

ตอนนั้นแม่เปิดสองสาขานะคะในตัวเมืองแล้วก็ป่าตองค่ะ
ตอนนั้นป่าตอง ป่าตอง โดนเต็มๆป่าตองนี่โดนเต็มๆเลยเหลือแต่กระทะใบเดียว ที่โดน เต็มๆเลยป่าตอง
ร้านคือ ร้านแม่ก็โดนด้วย ใช่ ใช่

แม่อยู่ในตัวเมืองค่ะแม่กลับมานอนในตัวเมือง ก็เหลือกระทะเพราะกระทะ
เพราะว่ามีคนตายในทะเล เขาก็เลยกลัวการกิน ซีฟู้ดมากๆเลยตอนนั้นนะ ใช่ใช่ใช่ มันมันเงียบไป ก็เลยกลาย
เป็นว่าจากดีๆอยู่เนี่ยเจอสึนามิเลยพลิก ผันกลายเป็นแบบเลยเลย ไม่ดีเลย ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ จากร้านที่ขายดีเนาะกลายเป็นว่า
ต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยอะค่ะ
อุตส่าห์ไปตั้งหลักเปิดร้านขายหอยทอด
จนไปได้ที่ภูเก็ตได้แค่สิบปี
ก็เจอซึนามิเข้ามาพัดความหวังพังทลาย
จนต้องเริ่มลุยจากศูนย์อีกครั้ง
แถมเป็นช่วงที่แยกทางกับสามี
แม่รุ่งเลยกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ชาวบ้านเก็บอุปกรณ์ทำมาหากินทั้งหมดที่ขนมา
แล้วออกตระเวนหาทำเลค้าขายใช้เวลาหนึ่งปี
กว่าจะลงตัวที่นี่ตึกคู่หาเล็กที่เจริญนคร

เราต้องหาที่แบบให้รู้สึกว่าเราต้องอยู่นานๆและราคาไม่แพงเลยค่ะ
ตึกเนี้ยไม่มีใครอยู่มาประมาณห้าหกปี
ถ้าใครขายอะไรก็ ออกไปหมดทีแรกตอนที่แม่มา
ก็มีคนดูเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะอยู่ได้กี่เดือน
ไม่นานไม่น่าจะ นานอยู่ได้กี่เดือนได้ละประมาณนี้ค่ะ ใช่
ตอนนี้เราเห็นด้านนอกเนี่ยร้านอาหารอะไรแต่เหมือน เป็นย่าน เป็นย่าน สนุกเลย เยอะมากใช่
ตอนนั้นมามันคึกคักแบบนี้ไหม ไม่

เป็นเฮงหอยทอดชาวเล
เพราะ อะไรอะเรา คิดว่าเราคิดว่าที่ที่กรุงเทพเนี่ยจะเป็นแหล่งคนจีนเยอะๆ

เติมคำว่าเฮงหอยทอดชาวเล ค่ะ เพื่อให้ชีวิต เฮ
ขึ้นปังขึ้นอะไร เงี้ยอะไร ประมาณ นั้นค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่อ๋ออันนี้คุณแม่คิดเองเลยมูด้วยตัวเอง เลยว่าอะ ฉันเติมคำว่าเฮงไปข้างหน้าดี กว่าเป็นเฮงค่ะ จะได้ปัง
ใช่ใช่ค่ะ ก็คิดว่าก็คิด ว่าคนจีนคนรวยไงแล้วก็ ชาวเลโอ้แล้วปังจริง นะ

เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่อีกครั้ง

ก็ใหญ่กว่าคู่แข่งก็เยอะขึ้นเรา
ลำบากไหมครับต้องสู้กับมันยังไงครับกับการที่
สร้างเริ่มจากศูนย์อีกครั้ง ก็ทุกอย่างเราเริ่มใหม่หมดเลยนะคะ

เคยอยู่กับเราอะก็เรียกมาใหม่มาช่วยช่วยกันก่อน
แรกๆขายแทบไม่ได้กำไรเลยเพราะว่า
คือเรารับแหล่งวัตถุดิบจากตลาดเนาะ

แบรนด์เราเป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้เขาไม่รู้จัก
อีกอย่างหนึ่งรสชาติของคนภูเก็ตกับคนกรุงเทพ

เปรี้ยวกว่านี้พอมาที่นี่ลูกค้า
เค็มจังอะไรอย่างเงี้ยแม่ต้อง

กว่าจะมีลูกค้าทุกวันนี้ก็คือเหนื่อยยาก

ร้านเราเป็นร้านดัง แล้วขายดี่ เลย ใช

แม่แล้วพอเข้ามากรุงเทพปุ๊บใจกลางเมืองแล้ว

มีเยอะแม่ขายหอยทอด

ชิม เรื่อย ไม่ใช่ว่าเราจะของเราว่าเออ
ของเราอร่อยแล้วพอแล้วไม่ใช่เราก็ไปชิมของเขามาเพื่อปรับของเราเหมือนกัน

เอาอย่างเมนูออหลัวออหลัว

จริงๆ คุณแม่ช่วยกันคิดเขาบอกว่า
เมื่อก่อนจะมีลูกค้าที่แบบว่าอยากกินออส่วน ด้วย อยากกิน หอยทอด ด้วยอ่า เอาส่วนกรอบ
เลือกไม่ถูกอะไรเงี้ย แล้วก็เรียกอส่วนกรอบด้วยก็คืออยากได้อส่วนแต่กรอบ

พูดขนาดนี้ หิวมาก
แล้วคือแบบอยากชิมแล้วว่าจะ อร่อยอย่างที่พี่เค้กแล้วก็แม่พูดหรือเปล่าครับ
สิต้องมาลองพิสูจน์กันครับ
เรียกว่า หอยละลานตาไปหมด
อันนี้คือซีฟู้ดทอดราดชีสเยิ้มนะคะ เป็นเมนูที่ทำขึ้นมาใหม่ไม่นาน
สาขา ช่วยสี่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้เราก็เลยขยายที่ขายที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งอ๋อ

เรียกว่า หอยละลานตาไปหมด เฮีย
แล้วหอยคือแบบว่า ตัวใหญ่มาก
แล้วก็คือแบบเยอะมากแม่แต่ละเมนูชื่ออะไรยังไงคะแม่

ใช่ค่ะ signature อันนี้คือออลัวค่ะ อ่า
รอบล่างบน นิ่ม ค่ะให้เรา พูเมื่อกี้ อืม อ๋อหลวน
เราเอามอสซาเรลล่าชีสราดบนซีฟู้ดทอดค่ะ

ผัดไทยกุ้งสดนะคะ จะเป็นผัดไทยเส้นนิ่มๆนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบทอดกุ้งด้วยค่ะ

ข้าวหมูอบนะคะ เป็นหมูอบน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวขาหมูจากร้านขาหมูกราทาทองค่ะ

ขาหมูต้มถั่วกระทะทองนะคะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของเรานะคะ ที่เราเพิ่งเปิดมาประมาณปีหนึ่ง
แต่จริงๆแล้วขาหมูกระทะทองเราเปิดมาตั้งแต่ภูเก็ตพร้อมหอยทอดเลย
ก็คือตอนมีสึนามิแม่ย้ายมาไม่ไหวแม่ก็เอามาขายหอยทอดเปิดไปก่อน

ตอนนี้อยู่ตัวแล้วก็เลยค่ะ

อยากคุยกับเขาใช่ไหมคุยเยอะขนาดนี้ขอไลน์ นี่

ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ

มันนี่คือแบบ แทบไม่มี
เหมือนไม่ได้ใช้อะพี่เค้ก ที่เขาสั่งกันขอลองแป้ง หยิบกินได้เลย
นะคะแป้งของเราคือ กรอบมาก เอออร่อยไหม

ได้ชิมจนฟินกันไปขนาดนี้แล้วเนี่ย
ก็เป็นเครื่องการันตีอย่างดีเลยนะครับว่า
ทำไมเฮงหอยทอดชาวเลถึงได้ขายดีขนาดนี้
แต่ช่วงนี้เนี่ยต้องขอให้คุณแม่รุ่งไปรับออเดอร์ก่อนนะครับแล้วเรามาคุยกับ
คุณเค้กกันต่อว่าหลังจากที่ได้มาสืบทอดงานที่ร้านแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้จ๊ะอยากรู้ว่าพอคนเริ่มมารีวิวเยอะรายการมาถ่ายเยอะ
กระแสตอบรับดี พี่ เค้กไม่ได้หยุดนิ่งนะ ค่ะ

ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วตอนแรกเรามีแค่สาขาเดียวนะคะ คือสาขาเจริญนครที่นี่
แล้วพอคุณแม่ให้มาช่วยเคก็แบบไม่อยากมาแย่งรายได้เขาเนาะ
เราเลยชวนคุณแม่ว่าเราไปเปิดสาขาเพิ่มดีไหม จะได้มีรายได้มากขึ้น แล้วก็ลูกค้าเข้าถึงมากขึ้น
ตอนนั้นคือเค้กจบมาเค้กไม่ได้จบเกี่ยวกับบริหารใดๆเลย
ก็เลยต้องไปเรียนคอร์สบริหารร้านอาหาร เพื่อรู้ว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถขยายสาขาโดยที่เราไม่ต้องอยู่ร้าน
ร้านก็อยู่ด้วยตัวเองได้ เค้กเลยวางระบบร้านทั้งหมด โดยการดูจากคอร์สนี่นะ
เขาจะสอนเรื่องการจัดการสต็อก การดูวัตถุดิบว่าเข้ามากี่โลใช้กี่โลอะไรเงี้ยค่ะ
ทุกอย่างเป็นแบบว่าเทคโนโลยีด้วยอะไรด้วย
ก็คือคุณแม่ไม่ต้องอยู่ร้านต่อไป แม่สามารถไปโยคะไปไหนก็ตามที่ร้านเราสามารถรันไปได้
แล้วก็ขยายสาขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาขาที่สองคือ
โชคชัยสี่ค่ะ สาขา โชคชัยสี่พอเราดูแล้วว่าเป็นสาขาที่สองสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่เค้กไม่ต้องอยู่ อ๋อ
เราก็เลยขยายที่สาขาสามก็คือแม่อยากกลับไปเปิดที่ภูเก็ต ก็เลยกลับไปขายที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง
คือกรุงเทพสองสาขาภูเก็ตสาขาที่สาม ใช่ค่ะ พอไปภูเก็ตปุ๊บ เปิด สอง เดือนเจอโควิด
ขยายสาขาประสบความสำเร็จถึงขั้นได้กลับไปเปิดสาขาที่ภูเก็ตตามความฝันของแม่
แต่ช่วงเวลากลับไม่เป็นใจจนต้องยอมปิดร้านขนทีมกลับมาตั้งหลักและขยายสาขาร้านนอกห้างแทน
ที่สาขาอ่อนนุชนั่นเองล่ะครับ

ร้านค้าทั่วราชอาณาจักรจริง

เฮงหอยทอดชาวเลหาวิธีรับมือต่อยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย สำคัญคือของเค้กอะไม่ได้มีแค่หน้า
ร้านอย่างเดียว เรามี Delivery ด้วย มีทุกแอปเลยค่ะ ทุกแอป จริงๆจะบอกว่าโควิดอะเป็นช่วงที่ทำให้เค้ก peak มากขายดีมากๆเลย ใช่ เพราะว่า Delivery อะตอนแรกๆอะร้านส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในแอปถูกไหมคะมีในแอปไหนบ้างครับ ทุกแอป อืม ก็อย่างนั้นไปนะฮะ
แต่ร้านเราอยู่ในแอป เพราะฉะนั้นตอนที่รัฐบาลสั่งปิดร้านอาหารนะร้านเราอยู่ในแอปปุ๊บ

ใช่เริ่มก่อนก็คือได้ดีก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่เค้กสวยมากเก่งมากขนาดนี้
มีอะไรอยากจะบอกแบบคนที่เขาอยากจะเปิดร้านอาหาร
แบบมี ธุรกิจของตัวเอง บ้าง อืมหรืออยาก จะแบบว่าทำ ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย

เราเริ่มจากการที่เราไม่มีหน้าร้านเลย

แล้วคิดที่จะขายอยากลองทำเมนูต่างๆ
คือถ้าเค้กไม่ลองในวันนั้นเค้กอาจจะนั่งเสียใจ
ขาหมูกระทะทองที่เราเปิดมาในวันนี้อาจจะไม่ได้ดังมาก
อีกในสิบปีใครจะไปรู้มันจะดังไหม
เราไม่อยากเสียดายทีหลังที่เราไม่ได้ลงมือทำเนี้ยค่ะ
ครับชื่อว่าเรื่องราวของน้องเค้กและคุณแม่นะฮะ

ที่อยากทำธุรกิจนะฮะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ไม่ยอมแพ้
ต่อสู้ฝ่าฟัน อัปเดตตัวเอง ปรับตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยนะ
แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จแบบนี้ได้นะครับ
นี่นะฮะก่อนจากกันครับ
เหมือนเดิมน้องจ๊ะเราขอแบบว่าด้านๆเลย

ที่มาทานที่ร้านแล้วบอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
รับโปรโมชั่นลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ
ได้เห็นเส้นทางชีวิตที่ต้องพลิกผันและปรับตัว
จนทำให้ร้านเฮงหอยทอดชาวเลมีชื่อเสียงและรายได้
จนกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไปแล้ว
ตอนนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของการปรับตัว
แต่เป็นเรื่องของห่วงจุ้ยกันบ้าง

มองแค่หน้าร้านเนี่ยสินแสชัยก็เห็นถึงพลังที่ดี
ไหลเวียนอยู่อย่างเต็มเปี่ยมเลยล่ะครับ
จนต้องขอเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยทีเดียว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

ใต้เป็นทิศไฟ สีเขียวเป็นธาตุไม้ ไม้ก็คือเป็นเชื้อของไฟเพราะไปเติมฟืนไฟก็ลุกตลอดเวลา เพราะนั้นคุณนุชมาถูกทางแล้ว
จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งสำหรับร้านทำผมก็คือเรื่องของการสระผมนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยของร้านที่มีด้านหลังอยู่ทางทิศใต้ก็ควรจะให้น้ำดีเข้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
แล้วน้ำทิ้งให้ไหลออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะดีที่สุดนั่นเองล่ะครับ
เขาวางอยู่ในตำแหน่งนี้ถามว่าวางในตำแหน่งนี้ถูกไหมก็คือมันก็อยู่ใน corner ของทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ
อันนี้ก็คือทิศใต้ น้ำก็จะวนออกข้างหลังผมเนี่ยออกทางขวาขวามือซึ่งถูกต้องแล้ว
ถ้าอยู่อย่างนี้ลูกค้าเยอะมากนะฮะ
ทุกอย่างเหมือนจะดีไปหมดเลยนะครับเนี่ยแต่ก็มาสะดุดอยู่ที่เรื่องสุขภาพของพี่นุชนี่แหละครับ
ที่มีปัญหาอยู่บ้างเป็นเพราะอะไรล่ะครับสินแสชัย
อ่าพอดีคุณนุชนั่งอยู่ตรงนี้พอดีนี่คานนะฮะท่านผู้ชมฮะเห็นคานไหมฮะ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยไปนั่งอยู่ใต้คาน ซึ่งคานนั้นเนี่ยมันจะมีพลังงานชนิดหนึ่ง
วิ่งลงมานะครับทำให้คนที่นั่งเนี่ย นั่งไปนานๆนะฮะ
จะสุขภาพไม่ดีนะเพราะมันมีสนามแม่เหล็กคอยครอบงำเราอยู่ตลอดเวลา
คุณรุตต้องนั่งอยู่หน้าคาน ก็คือขยับเคาน์เตอร์ขึ้นไป อ่า
แล้วเราต้องนั่งให้หลุดคานให้ได้ ก็จะ ทำให้คุณนุชสุขภาพดีขึ้นได้นะครับ ได้ อ๋อ
รวจห่วงจุ้ยภายในร้านกันจบครบถ้วนกันแล้วเรามาเสริมพลังที่หน้าร้านกันบ้าง
ว่าควรจะเสริมอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ท่านผู้ชมร้านค้าใครหรือบ้านของใคร
ที่หลังร้านเป็นทิศใต้ให้ใช้สีเขียวหน้าร้านถือว่าได้โชคสนับสนุนนะครับ
ถ้าหากใครนะครับไม่มี ทุนในการที่จะเปลี่ยนสีหน้าร้านหรือสีในร้านนะครับ
การปรับสีให้ได้สีเขียวเนี่ยฮะหน้าร้านอะเราอาจจะปลูกต้นไม้
เอาต้นกระถางต้นไม้ก็ได้มาวางไว้สักต้นสองต้นมันก็ช่วยได้
จุดนี้คือคืออยู่ในจุดทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งในปีนี้มีดาวเงินทองสถิตอยู่ตรงนี้อย่างมาก
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมอยากได้ไฟ แอล อี ดี ที่เป็นสี Daylight สีขาวแบบนี้
เพิ่มให้หนักๆตรงนี้เลยก็จะทำให้การค้าเนี่ยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ

รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย

อืม น่าฟิน
มันจังหวะมันแบบโบ๊ะบะมากเลยครับ อืม
คือเปิดได้ประมาณแบบไม่ถึงเดือนปุ๊บ

โอ้ยร้อน

เย็นฉ่ำชื่นใจเย็นฉ่ำชื่นใจ

นี่เดือนพฤษภาคมประเทศไทย

ร่มเย็นสบายสบายสบายชิล
ร่มเอ่ยพัดหนึ่งตัวพัดลมอีกสอง
ไปอยู่ บอกแล้ว

เราหาอะไรเย็นทานกันไหม

พี่เอ๊น่าจะรู้จักด้วยเขาเป็นร้านตำนานความอร่อยของไอศครีมไทยโบราณ

นี่มาอยู่ตรงพี่สิดูสิ คะโอ้ย โอ้ย แหม

ซึ่งที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นตำนานแห่งร้านไอศครีม
เพราะเขาเปิดมากว่าห้าสิบสองปีแล้วล่ะครับ
และตอนนี้ก็สืบทอดกันมาถึงรุ่นที่สามกันแล้ว

เราตามน้องใบตองกับพี่เอเข้าไปดับร้อนกันเลยดีกว่าครับ
นี่อะตามหนูมา

แม่เดี๋ยวจะพาไปแนะนำเจ้าของร้าน

คุณก้องเข้ามาดูแลในร้านเนี่ยกี่ปีได้แล้วคะ
ประวัติคร่าวย้อนให้คุณผู้ชมได้ฟัง

แล้วพี่เกิดแล้ว หาพี่เอเลยอะ
หันไปตบตา แล้วแต่รู้เลยค่ะแล้วตบตาเออพี่บอกเออพี่เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว ไม่เอา

เพราะว่าเดิมเนี่ยเขาชอบทำอาหาร
ชอบทำขนมอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
มาเริ่มคิดค้นละมา ทำสูตร ค่ะ

ขึ้น เพราะเมื่อก่อนยังไม่มีเครื่องทำไอศครีม

ต้องใช้มือด้วยแล้ว ก็ต้องสั่งทำเครื่องแบบ เออ

มีแค่รสชาติ เดียวเนี่ย ได้ผลตอบรับดีมาก ดัง มาก ค่ะ
แล้วจะต่อแถวต่อคิวอะไรกันยาวเลย
เมื่อก่อนมันยังไม่มีกล่องโฟมไม่มีที่เก็บความเย็นนะนะค่ะ
เขาก็จะใช้ไอศครีมมาตักใส่ถุงถุงแกงอะ
แล้วก็ มัดแบบ แกงอะแล้วก็ห่อกลับบ้าน แล้วก็ แล้วสม
สมัยนั้นอะ มันมันมี ขนมปังมันมี โคนมาเลยไหม แล้วมันมัดอย่างเงี้ยเหรอ

คือไอศครีมล้วนๆอย่างนี้ ใส่ถุงแกงรัดยาง ใช่ ใช่
ที่บอกลูกค้าเยอะเยอะมากขนาดไหนถึงปากซอยเลยไหมคะ?

ก็คือเขาก็จะมาโดนล็อกล้อ โดนค่าปรับอะไรเงี้ย คนเขาก็ ยอม อ๋ อ

ก็ต้องบอกว่าเป็นร้านที่ฮอตฮิตแห่งยุคเลยเนาะ
หมดยุคหนังกระติก มัด ถุงเขาก็จะมียุคกล่องโฟม มัดถุง แกงอ๋อแต่ตอนนั้นมัน

อะไรใช่ไหมคะ ยัง ไม่มีเลยครับเป็นไปโดยตัวเอง
เลย มาเป็น ทยอย เพิ่มขึ้นเพิ่ม ขึ้นจนพอประมาณรุ่นที่สอง ก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม ใช่
ก็มีถึงเกือบยี่สิบรสชาติครับ โอ้โห

ซึ่งไอศครีมนั่นก็มีกะทิรวมมิตรเผือกกะทิแมงลัก
ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ วานิลา วานิลาชิพ นมสด นมชิพ
ข้าวโพดชาเย็นชาเขียวกาแฟรำลูกเกดลิ้นจี่มะนาว

ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่โด่งดังของร้านเลยล่ะครับ
แค่พูดก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวคงต้องขอจัดสักลูกให้ชื่นใจ
แต่รสชาติไหนจะครองใจลูกค้ามาอย่างยาวนาน
เราไปคุยกับคุณก้องกันต่อเลยดีกว่าครับ
ไม่ต้องอยากรู้ว่าไอศครีมรสชาติไหน
ที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของทางร้านเลย
ส่วนที่เป็นเมนูที่เป็น เอกลักษณ์สมัยก่อน ค่ะ
จนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ได้ก็คือไอศครีมไข่แข็ง
ไข่ แข็ง แล้วมันไม่เหม็นคาวเหรอ? ไข่ แข็ง

คือเพราะว่าเราใช้แต่ไข่แดง อ๋อ
คาวเนี่ยมันมันหลักๆมันอยู่ที่ไข่ขาวครับ อ๋อ อ๋อ
ถึงอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อก็คือไอศครีมทุเรียน
ปกติเนี่ยทุเรียนมันมีเฉพาะหน้าฤดูใช่ไหมคะ

หนึ่งสิ่งเลยที่ผมไม่ได้เปลี่ยนจากตอน แรกที่เข้ามา ค่ะ
ครับ ใช้วัตถุดิบจากหน้าสวนอย่างเงี้ยครับ คือ อ๋อ
แล้วก็สั่งเข้ามาตัวกะทิจะเยอะ

เวลาเราสั่งสินค้าเราจะสั่งเป็นยังไงบ้าง?
สมมุติว่าผมจะทำไอศครีมวันนี้

ไม่งั้นมันเสียครับกะทิมันจะบูด อ๋อ
แล้วเราต้องการใช้ของสดเราจะไม่เอาแบบ กะทิ พัชเจอไรเออจริง

คือใช้แบบวัตถุดิบที่จากธรรมชาติใช่
แล้วกะทิเนี่ยต้องเป็นแบบหัวหัวกะทิ

มันจะได้แบบเข้มข้นหวานมัน อ่า
ทุเรียนนี่เราก็ใช้เนื้อทุเรียนหมอนทองใช่

ไอศครีมเขาจะใส่แบบพวกวัตถุกันสีนะสารคงตัวทำให้แบบแข็งไว
ซึ่งเราค่อนข้างเป็น homemade อะครับ แล้ว เราก็ไม่อยากไปใส่อะไรพวกนั้นลง ไป อืม ค่ะ
ฤดูกาลไหนหรือปีไหนที่ทุเรียนราคาหมอนทองราคาสูงขึ้น เราจะขึ้นราคาลูกค้าไหม อืม
ถ้าไม่ กับธุรกิจจะเป็น อะไรจริงๆก็ คงไม่ขึ้นครับ อืมค่ะ
และความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราปรับปรุงเพิ่มเติมในยุคของเราบ้าง
เราก็ต้องปรับตัวตามตามเขาอะครับ ตามกลุ่มลูกค้าที่เราเราอยากจะขาย ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะวันนี้บอกเลยว่าใบตองอะ

เดี๋ยวใบตองขอเข้าไปดูสืบความลับข้างในได้
เดี๋ยวเอามาฝากพี่เอเดี๋ยว ดู ว่าเมนู ไป ดูด้วยไม่ได้เหรอ
รอตรงนี้พี่แอรอตรงนี้ ไปด้วยกันไปด้วย
เนียนซะไม่มีเลยนะน้องใบตอง
พอเข้าเรื่องวิธีการทำทีไร
ก็ขอเข้าไปลองทำด้วยทุกที

มีหรือที่คุณก้องจะปฏิเสธ
ว่าแต่เมนูที่จะให้น้องใบตอง
เป็นคนทำเนี่ยเป็นเมนูอะไร

คุณก้องบอกว่าจะแนะนำเป็นเมนูอะไรนะคะที่อยากจะให้ลอง

เมนูนี้ต้องทำยังไงอะไรบ้างใช้อะไรบ้างคะ
ก็เราจะใช้ตัวไอศครีมเนี่ยเป็นกะทิ

ใช้ไอศครีม กะทิ รวมมิตรเท่านั้นกะทิรวมมิตร
แล้ว ก็ไข่แดงเอาไข่เนี่ยไปเคลือบไอศครีมนะคะ อืม

เดี๋ยวมันแข็ง อ๋อ ตายแล้ว

มันดีตรงนี้แหละ ช่วยไหมอะ
พี่เอทำเป็นอยู่แล้วหนูรู้

ทำให้มันแข็งขึ้น
เห็นเหมือนจะง่ายแบบนี้นะครับ

ยังมีขั้นตอนที่เป็นเทคนิคพิเศษ
เฉพาะของทางร้านอีกหลายขั้นตอนเลยทีเดียว
กว่าจะออกมาเป็นไอศครีมทิพย์รสไข่แข็งสองห้าหกสามสักถ้วยหนึ่ง
เอาเป็นว่าเราตามพี่เอและน้องใบตองไปรอชิมกันเลยดีกว่าครับ

นี่คือเมนูทั้งหมดที่เราจะได้ชิมวันนี้นะคะ

ก็เริ่มจากนี้เป็นกะทิทรงเครื่อง

ที่เราไปทำกันเมื่อสักครู่ นี้นะคะแล้ว ก็ อันนี้ อ๋ ใช่ครับ อันนี้ มะพร้าวน้ำหอมเค้กวานิลา
อันนี้ก็ที่พี่เอชอบข้าวเหนียวทุเรียน ครับอันนี้ข้าวเหนียวทุเรียน นะคะ
และ หอม หมื่น ไมล์ ปกติเคยได้ยินแต่หอมหมื่นลี้ หอมหมื่นไมล์ หอมหมื่น ไมล์
ครับเพราะว่าเอ่อซอสสังขยาที่เห็นข้างบนนะครับ อ่าค่ะ
เป็นซอสเมเปิลใบเตย มันมีความเป็นฝรั่งไง อ๋อ
มันมี ความเป็นทั้งไทยและฝรั่ง เรา ก็เลยเป็น ไม่หมื่นลี้ละ เราก็เลย เป็นหมื่นไมล์ ใช่ ครับ เออ
เป็นหมื่นไมล์ อ๋อเอ้ยเก๋มากนี่คือเป็นเมนูที่เรารังสรรค์ขึ้นมาใหม่ ใช่ครับ เลย
ครับ เดี๋ยวผมต้องให้น้องเขามา burn นิดนึง ได้เวลาชิมแล้วค่ะ
น้อง ข้ามข้าม อุ้ยเดี๋ยวเลือกเองรู้ผู้ชายเหรอเดี๋ยวก่อนน้องตองค่ะ

อะไรอย่าง นี้ ครับแล้วก็ ให้สีสวยขึ้น แปะท้องด้วยนะ
ทองทานได้นะครับ อันนี้เป็นทอง ฟูดเกรดครับเสร็จเรียบร้อย

ทานทานคู่กับเอ่อ อัน นี้นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมดูนี่นี่
ข้าวโพด ซุปข้าวโพดอย่างเงี้ยข้าวโพด ข้าวโพดอ๋อ ไปค่ะ

เลิศเป็นไงคะอื มอุ้ยอย่า อืมอร่อย
เสียว ฟัน อ๋อ ฉันชอบตรง

มันจะมีความมันๆอะไอศครีมเขามันอยู่แล้ว
เดี๋ยวลองก่อน ที่พูด ทั้งหมดไม่ค่อยจะเชื่อเด็กหรอก ลองเองอืม ลอง

ทำไมไม่เชื่อเด็กอยู่กับเด็กได้ไง เอ้ย

แบบนี้ไม่ได้ ไม่เชื่อเด็กผู้หญิง โอ้

One two three อืม เป็นไงมันนัวๆไหม?

มันนัวมากอะเมนู ยี่สิบ
หนูจะไปเมนูต่อไปแล้วนะ ไปไป

ที่ตักอยู่อะครับจะ เป็น มะม่วงเชื่อม นี่ อันนี้คือ

ขนุนขนุนจะอยู่ในไอศครีมอยู่แล้ว

ตอนเด็กๆอะเนาะ อืม อืม ครับ อันนี้ลองทานดูนะครับ

ครับ อืม เราให้เขาในนี้ด้วยคือที่ร้านทำเอง ใช่ ที่ร้านทำเองครับ
เป็นส่วนของที่รักก็คือเราเห็นเขาแบบ

เราก็อยากจะมีอะไรที่เป็นของไทยๆบ้าง

แล้วก็เลยทำมาเป็นแครกเกอร์มะพร้าว

อะคุณผู้ชมคะหอมไปถึงที่บ้านเลยค่ะ ค่ะ

อ๋อเหรอ แหมอุตส่าห์ช่วยแล้ว

เอาใหม่ค่ะร้อนไปถึงที่บ้านแล้วค่ะ
หอมหมื่นไม้ค่ะ อ้าม เป็น

ผ่านไปสามเมนูค่ะพี่เอยังไม่หมดอะ

แล้วเป็นเมนูแบบซิกเนเจอร์ของร้านด้วยนะ

จนถึงเมื่อไหร่นะคะ เดือนหน้า เดือนหน้าครับ
คือของส่วนใหญ่ที่อยู่ในจานครับเราจะทำเองหมดเลย
เพราะว่ารสชาติมันต้อง เข้ากับไอศครีมเรา อืม
มันจะมีความหอม ซอสท็อฟฟี่ครับ
นี่คือแบบแปลกใหม่แต่อร่อย

จะบอกว่าคือเอ๊ะเป็นคนชอบทานไอศครีมอยู่แล้ว

แล้วก็น้ำตาลนะความหวานมันไม่ได้เยอะนะคะครับ

ได้ชิมของหวานเย็นกันไปเนี่ย
เรียกว่าฟินกันไปตามตามกันเลยนะครับ
ซึ่งแต่ละเมนูที่คุณก้องเอามาให้ชิมกันในวันนี้
ก็ล้วนแต่มีที่มาที่ไป

ว่าเส้นทางการต่อยอดพัฒนาไอศครีม
ในรุ่นที่สามเป็นยังไงบ้าง
ผมก็เคยมาทานร้านไอติมทิพ รสเนี่ย นาน ที่ นี่

มันก็เลยมีความผูกพันกับร้าน นี้ครับ ค่ะ

ว่าเออเราอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง แล้วก็อือฮึอืม
เราก็เห็นที่ร้านทิพรสเนี่ยน่าสนใจ
เราก็เลยได้มีโอกาสเข้า มาทำในตรงนี้ ค่ะ
เรามาชุบชีวิตร้านให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็มันเป็นร้านแบบที่เป็นขายไอศครีมไทย
ไว้ว่าเราจะทำเป็นเมนูที่เป็นใช้ของไทย
เป็นหลักชุบชีวิตพวกของบางอย่าง

หรือลืมไปแล้ว เนี่ยกลับขึ้นมา ค่ะ

อย่างแบบหอมมือไม้ อย่างเมนูไอศครีมต่างๆอย่างเงี้ยใช่
มันต้องมีคนมาช่วยเราคิดเมนูไหม

ครับ เชฟที่เกี่ยวด้านทำไอศครีม

ให้เขาลองทำมาตอนแรกๆลองเยอะไหมใช่

แล้วเราตัดสินใจยังไงว่าเราจะเอาเมนูนั้นเมนูนี้เข้าสู่ร้าน

แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มคิดจะขยับขยายละ
ที่จะแบบจะเปิดขยายสาขาไปอีก

พอขยายสาขาปั๊บโควิดลงปุ๊บ
คือตอนนั้นเนี่ยมันจังหวะมันแบบโบ๊ะบะมากเลยครับ
คือเปิดได้ประมาณแบบไม่ถึงเดือนปุ๊บโค วิดมาตุ้ม ปิด
หาวิธีแนวทางในการปรับตัวยังไงบ้าง
เพราะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะการทำไอศครีม
มันน่าจะส่งยากมันจะละลายมันจะยังไงอ่า

คือเรามีกระดาษของ ทางร้านเนี่ยครับ ค่ะ
ที่ใช้มาตั้งแต่แบบ สมัยก่อน เลยเนี่ย อืมสมัยก่อน

จนถึงอยู่เดินทางได้ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเลยครับ
หรือว่าจะเดินทางมาทานที่ร้านก็จะได้เมนูหลากหลายแบบนี้
เดี๋ยวให้คุณก้องฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากร้านไอศครีมทิพรสนะครับ
เพราะว่าเมนูส่วนใหญ่เนี่ยต้องทำร้อนๆ

บอกว่าจะแนะนำเป็นเมนูอะไรนะคะที่อยากจะให้ลอง

ก็ไข่จะไม่แข็งหรอกครับไปแข็งที่อื่น
ถูกใจพี่เอเลย ไม่เอาไม่เอา
คือการนำของที่อายุประมาณ ห้าสิบ ปีครับ

คำหยาบก็แรงพิธีกรก็แรง